ผู้เสียหายในคดีทำร้ายร่างกายคุณผู้ชม
ใช้ปืนกระหน่ำยิงคู่กรณีบนโรงพักหลักสอง
ต่อหน้าพนักงานสอบสวนเลยนะครับ
แล้วก็ขึ้นรถหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชั้นสองของสนหลักสองครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพ
ผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นคู่กรณีกัน
พนักงานสอบสวนนัดมาเจรจากลายเกลี่ยกันแต่เจรจากันไม่ลงตัวแน่นอนฮะ
ใช้ปืนยิงกันต่อหน้าพนักงานสอบสวนแตกตื่นกันทั้งโรงพักสิครับ
แล้วก็หลังจากก่อเหตุก็ขึ้นรถหนีไป
แต่ไม่เป็นผลครับคนที่ถูกยิงเสียชีวิต
จากการตรวจสอบนะครับพบว่ามีบาดแผลตรงลำตัวด้านซ้ายนะฮะ
ที่เขากุมอยู่นะครับสามแผล
ส่วนนายอนุสรวิชาธรผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมเกษมราชบางแค
นายพงกร ฟุ้งเฟื่องนะ เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
เปิดเผยบอกว่าหลังจากรับแจ้งเหตุก็รีบมาช่วยเหลือทันทีนี่แหละ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกยิงสามนัดเสียชีวิตครับ
มี ทีม กู้ชีพของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มา
สนับสนุนที่เหตุก็ยืนยันเนาะเนื่องจากคนคนเจ็บนั้นถูกยิง
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมวันนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยให้
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจามาตกลงกัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เป็นเหตุขับรถปาดหน้ากันจนนายพิรสินผู้ก่อเหตุเนี่ยคนยิงอะนะ
ทำร้ายผู้ตายนะครับในขณะนั้นนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมาต่อยกันบนถนน
จากนั้นเดือนตุลาคมพีรสินถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากผู้ตายเนี่ยรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดีวันนี้พนักงานสอบสวนก็
ตกลงเจรจาค่าเสียหายกันสิ ผู้ตายครับเรียกค่าเสียหายเก้าล้านบาท
แต่นายพีรสินไม่ยอมนะฮะจังหวะที่ผู้ตายและทนายความนั่งอยู่หน้าพนักงานสอบสวน
พีรสินลุกขึ้นใช้ปืนกระหน่ำยิงผู้ตายแปดนัด แล้วก็ขึ้นรถกระบะหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ ค่ะ